ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี
นะค่อยรวยค่อยรวย

ตอนนี้ครับเรามากันอยู่กันที่บางแวก
นึงเนี่ยเป็นแบบครึ่งครึ่งแสนเลย อุ้ยเขามีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้าง โว้ อยากปะทะกับตีนไก่มานานแล้ว หนึ่งเลยนะฮะซุปเปอร์ ลิ้นไก่
อันนี้ครับรับรองน้องตองเคยได้ยินนะฮะ
ปลาช่อนอกแตก เฮ้ยไม่เคยได้ยิน

อยากรู้แล้วต้องมีเคล็ดลับดีแน่เลยตามไปข้างในกันเลยจ้า ไปครับ
มาแล้วครับร้านเจนีโภชนา
ร้านข้าวต้มโต้รุ่งข้างทางราคาหลักสิบอยู่บนถนนบางแวกซอยบางแวกห้าสิบสอง
ร้านนี้เนี่ยเปิดมานานกว่าสิบปีมีเมนูหลากหลายทั้งต้มผัดแกงทอด
ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยราคาประหยัดประหยัดเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทไปจนถึงหลักร้อย
และมีเมนูเด็ดประจำร้านนั่นก็คือต้มซุปเปอร์ตีนไก่
ที่ต้องเรียกว่าพิธีพิถันตั้งแต่ขั้นตอนการล้างไปจนถึงการตุ๋น
วันนี้ทางรายการเลยขอพาเฮียป้องและน้องใบตอง
ไปเปิดเคล็ดลับเมนูเด็ดต้มซุปเปอร์ตีนไก่กันเลยครับ
คือซุปเปอร์ขาไก่ อ่า ที่นี่บอกต่างจากที่อื่น
ยังไงครับแม่ อันนี้เราจะตุ๋นจนเปื่อยเนี่ย
ใช้เวลาตุ๋นนี่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ทำไมต้องสี่ชั่วโมงเลย
เพื่อให้มันทานได้ง่ายแล้วมันเคี้ยวแล้วมันละลาย
เจนีก็บอกว่าต้องมีเคล็ดลับขั้นตอนการล้างให้สะอาด
แต่จะเป็นอะไรนั้นเราขออุบไว้ก่อน
เพราะตอนนี้เราขอพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดชนบุรี
ที่นี่เนี่ยเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ทำไมทำไมมีลูกมะพร้าวเยอะแบบนี้ล่ะครับ
อ๋อก็เพราะว่าที่ร้านโมราเนี่ยเขามีเมนูพิเศษเป็นก๋วยเตี๋ยวในลูกมะพร้าวนี่เอง
งั้นเราไปคุยกับเจ๊ไก่เจ้าของร้านกันดีกว่าครับ
ว่าทำไมถึงได้เอาก๋วยเตี๋ยวไปใส่ในลูกมะพร้าว
ความเป็นมาคือแต่ก่อนอะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บางแสนนะคะ
แต่ไม่ได้ใส่ในลูกมะพร้าวพี่ชายแฟนขายน้ำมะพร้าวอะค่ะ
แล้วก็เหลือแต่ลูกมันนะคะลูกมันที่แบบมีเนื้ออยู่
เราก็เลยเออมันเสียดาย ก็เลยเอามาลองใส่ในก๋วยเตี๋ยวดู

ก็เรียกว่าเกิดขึ้นเพราะความเสียดายของพี่เขานี่เองล่ะครับแม่
แล้วลูกค้าชอบสั่งก๋วยเตี๋ยวแบบไหนใส่ในลูกมะพร้าวกันล่ะครับเนี่ย
ส่วนใหญ่จะกินบะหมี่ค่ะ ที่คนจะชอบมากคือเย็นตะโฟกับต้มยำ
มีทั้งสองแบบค่ะใส่ชามใส่ลูกมะพร้าว
คนที่ชอบใส่กินลูกมะพร้าวเขาก็ชอบแบบความเป็นมะพร้าวอะค่ะ
มันจะมีรสชาติแบบความนัวมันอยู่อะค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคนปกติทั่วไปที่เขากินสูตรดั้งเดิมธรรมดาเขาก็กินใส่ชามค่ะ
ราคาถ้าเป็นชาม ห้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในลูกมะพร้าวจะเป็น หกสิบ บาทค่ะ
หน้าตาน่ากินจริงนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยก็น่าจะใช้มะพร้าวเยอะอยู่เหมือนกัน
แบบนี้เอามะพร้าวมาจากไหนกันล่ะครับ
เขาจะมีคนที่เอามาจากดำเนินสะดวกแล้วก็เอามาขายอยู่ที่ชลบุรีค่ะ
แล้วมีวิธีเลือกมะพร้าวยังไงบ้างครับ
ในการเลือกมะพร้าวนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเลือกที่ลูกใหญ่ แล้วก็กลม
เพื่อที่ว่ากะลาข้างในจะได้ใหญ่เพื่อที่จะใส่ก๋วยเตี๋ยวได้สะดวกแล้วลูกค้าทานได้สะดวกอะค่ะ
ถ้างั้นให้เจ๊ไก่ช่วยทำก๋วยเตี๋ยวในลูกมะพร้าวให้ดูหน่อยดีกว่าครับ
เราก็จะมาทำการจัดแต่งเพื่อที่จะเป็นชามใส่ให้ลูกค้าค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็จะเปิดจะทำการขูดเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ทานเนื้อด้วยค่ะ
หลังจากที่เราขูดแล้วเราก็เอาเข้าไมโครเวฟเพื่อที่จะทำความร้อนให้กับลูกมะพร้าวนะคะ
ความร้อนในลูกมะพร้าวเขาก็ได้ เวลาเราใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆลงไปเขาก็จะทำปฏิกิริยากัน
เพื่อที่ให้มีความหอมมีความนัวขึ้นมาค่ะ
แบบนี้น้ำซุปที่ใช้สำหรับใส่ในลูกมะพร้าวต่างจากแบบที่ใส่ในชามปกติหรือเปล่าล่ะครับ
ในชามเราก็ใส่สูตรปกติของเราแล้วในการที่ทำต้มยำหรือเย็นตะโฟที่มันจะมีรสจัดจ้านขึ้น
เราก็จะมีสูตรที่ว่าเพิ่มน้ำซอสของเราขึ้นไปอะค่ะ จะทำให้แบบในลูกมะพร้าวรสชาติเข้มข้นแล้วก็ได้พอดีค่ะ
งั้นคงต้องให้เจ๊ไก่โชว์เคล็ดลับการทำน้ำซุปสักหน่อยแล้วล่ะครับ
ต้มน้ำ แล้วเสร็จแล้วเราก็มีกระดูกซุปรากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็ซอสปรุงรสใส่ลงไปได้เลย
เคี่ยวไว้ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมง
หมึกแห้งกับกุ้งแห้งด้วยล่ะครับเนี่ยแบบนี้เอาสูตรมาจากไหนกันล่ะครับ
ก็จะใส่กุ้งแห้งกับปลาหมึกแห้งคือเป็นสูตรที่เรากินมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
เรียกว่าเป็นสูตรดั้งเดิมของชนบุรีกันเลยทีเดียว
อร่อยหรือเปล่าให้ลูกค้าช่วยยืนยันกันหน่อยดีกว่าครับ
อร่อยมากเลยค่ะ กินหมดเกลี้ยงเลย

เห็นแบบนี้แล้วก็ให้เจ๊ไก่ช่วยฝากข้อคิดในการค้าขายไว้หน่อยดีกว่าครับ
การลงทุนการค้าขายสิ่งที่ต้องมีสำหรับคนค้าขายนะคะ
คือความอดทนค่ะคำติติงของลูกค้าเราจะต้องอดทนแล้วเราต้องสู้ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ
เยี่ยมไปเลยนะครับแบบนี้ร้านเจ๊ไก่ตั้งอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ
สถานที่ตั้งนะคะ อยู่ติดสุขุมวิทเลยค่ะ กึ่งกลางระหว่างเซ็นทรัลชลกับแมคโครชลเลยค่ะ
ใครที่ผ่านมาแถวชนบุรีก็อย่าลืมแวะชิมกันเยอะนะครับ
ช่วงหน้าใครที่กำลังรอดูสูตรลับต้มซุปเปอร์ตีนไก่จากร้านเจนีโภชนา
ที่เด็ดจนไม่อยากจะวางช้อนอดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
พอนอนอยู่ก็จะมีคุณตาคุณยายเดินผ่านไปมาอย่างเงี้ย
แม่เคยขออะไรใหญ่ๆไหม เคยแล้วปรากฏว่าก็ได้จริงๆ
มีน้ำพริกอะไรบ้างคะพ่อ มีพริกกะปินะครับแล้วก็น้ำพริกปลาทู
เวลาบางทีเราไม่มีตังค์พอเราก็ไปกู้เข้ามา เป็นแสนอะ
ไปถึงตั้งร้านฝนตกขายไม่ได้เลย ก็มี ไม่ได้ขายก็มีลงทุน วันเดียวสามหมื่น อืมค่ะ อืม
ขาดทุนวันเดียวจบก็เคย

วันนี้เราอยู่กันที่เจนีโภชนาร้านเด็ดย่านบางแวกซอยบางแวกห้าสิบสอง
ต่อไปขอเปิดสูตรลับต้มซุปเปอร์ตีนไก่
จะมีอะไรบ้างนั้นตามเฮียป้องและน้องใบตอง

ตีนไก่เขาว่าเขาจะว่ามันจะคาวง่ายใช่ไหมฮะ
แล้วก็จะใส่แป้งมันตอนล้าง

ใช่เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ตีนไก่ไม่มันแล้วก็ไม่ขาวด้วย

วันหนึ่งใช้ตีนไก่กี่กิโล
ประมาณหกเจ็ดกิโลค่ะ

ตุ๋นแล้วสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมง ค่ะ

เริ่มจากใส่น้ำซุปไปสองช้อนครึ่ง

ตัวเองเก่งขึ้นมาแล้ว อันนี้น้ำตาล น้ำตาล อันนี้

ใช้เซนส์ใช้ความชำนาญของของพี่นีเองเลย

ก็ใส่พริก ไวมาก ไวมาก
นี่คือเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วแล้วอีกหนึ่งเมนูคือเมนูอะไรคะวันนี้ ก็เป็นปลา
หมึกผัดไข่เค็ม อันนี้คือจะให้พี่ป้องทำเมนูปลาหมึกผัด
สดมากเลยแล้วเราก็พริกหวานนะแล้วก็มีไข่

น้ำมันก่อนเลย น้ำมันนะคะ
ไปใส่พริกลงไปสามสีแล้วก็มีหอมใหญ่ด้วยใช่ไหมแม่ตามด้วยไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มอันนี้เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของเมนูนี้นะฮะ ยี่เลยยี่ใส่ปลาหมึกแล้วใส่ปลาหมึกแล้วจะไหม้ไหมไหมไหม เอ้ยเขย่ากระทะเป็น น้ำมันหอย ไม่ไม่สิไม่ไม่ หอย นี่ผมทำน้ำมันเป็นนะถ้ามันเรียงน้ำมันไฟลุกเป็นอะ

แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยน้ำตาล

นิดเดียวน้ำปลานิดเดียวนะคะเดี๋ยวเค็มซีอิ๊วขาวอีกนิดนึง

แม่อันนี้คือได้ไหมคะฝีมือ

ยอดเลยปรบมือให้พี่ป้องหน่อยค่ะ
และนอกจากสองเมนูนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนู

วิธีเตรียมที่จะต้องทอดนะคะแล้วก็เอาไข่

แป้งมันนะคะทาบางๆ
แล้วเราก็ใช้เกร็ดขนมปังโรยนะคะโรยให้ทั่ว

แล้วเราก็ปรับเป็นไฟกลางนะคะ
คือทอดให้มันพอเหลืองนะคะให้สุก
อันนี้พอมันเหลืองทองทองแล้วเราก็ ตักขึ้นได้เลย
พอเหลืองกรอบเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาตัวปลาลงไป
เราก็เตรียมน้ำยำนะคะลาดอีกทีหนึ่ง
เป็นน้ำยำที่เราทำจากเป็นแบบสำเร็จรูปเลย
ก็มีน้ำพริกเผา บี้ให้เขาแตกตัวนะคะ
แล้วก็ใส่เครื่องอันนี้เป็นเม็ดพริกไทยอ่อนนะคะ
ใบมะกรูดหั่นฝอยผักชีฝรั่งหั่นฝอย

ตะไคร้กระเทียมจีนหั่น
แล้วก็มีพริกนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานทอดนะคะ
อันนี้คลุกให้เข้ากันนะคะแล้วก็เอามาลาดที่ตัวปลา
อันนี้เป็นเมนูชื่อว่าปลาช่อนอกแตกตายนะคะ
ราคาก็สามร้อยสามสิบบาทค่ะ
และนี่ก็คือปลาช่อนอกแตก
เรียกว่าเห็นแล้วเนี่ยน้ำลายไหลเลยล่ะครับ
และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องใบตอง
จะได้ชิมความอร่อยไปดูซิว่าจะเด็ดขนาดไหน
เมื่อกี้ดูกันไปแล้วเนาะอันนี้ต้มซุปเปอร์ขาไก่

หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ
อันนี้แหนมซี่โครงทอดค่ะร้อยบาท

ต้องขออนุญาตกินเมนูที่ผมได้ทำขึ้นมานะฮะ

แล้วความพริกเผาตัดกับความไข่เค็มลงตัว
มันเป็นไข่เค็มที่เป็นรสชาติของปลาหมึกกับไข่เค็มกับซอสไข่เค็มรวมกันอะ อืม

น้ำจิ้มแซ่บมากจิ๊ดจ๊าดเปรี้ยวหวานมันเผ็ดครบ

มันต้องกินกับคณะอ่อนแค่เย็นอย่างนี้
ต้มซุปเปอร์ขาไก่ฮะต้มกว่าสี่ชั่วโมงนะฮะแล้วก็มาปรุงรสอีกทีนะฮะจะเปื่อยแค่ไหน
ดูดจะปลื๊ดออกมาละลายในปาก

กินกับข้าวนี่มันกำลังดีเลย

มันเป็นกระดูกอ่อน

ล็กมันพอดีแล้วมันมีความแบบเปรี้ยวนิดไม่ได้เปรี้ยวจัด
แล้วมันต้องกินคู่กับเครื่องต่างอย่างนี้

เหมือนเรากินแบบแหนมยำแหนมอะ จานใหญ่ ปลาช่อนอกแตกนะคะ อืมจุ มามาลองอีกอีกหนึ่งไฮไลท์ ของร้านนะฮะปลาช่อนอกแตก หนึ่งก่อนเลยกรอบ เนื้อปลา
กับทุกเมนูของร้านเจนีโภชนากันไปแล้วก็ได้เวลาที่เราจะมาเปิดใจ
เส้นทางของเจนีที่สู้ชีวิตขนาดที่ว่าไม่มีเงินติดตัวสักบาทต้องไปขออาศัยอยู่กับน้องชายแล้วอะไรที่ทำให้เจนีสามารถมาเปิดร้านนี้ได้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ตอนนั้นคือมันม
สาเหตุที่ทำให้เราต้องแยกทางกับอดีตสามีเนาะแล้วมีลูกด้วยกันกี่คนนะคะแม่สามอ่าแล้วเป็นวันที่แม่
สินใจเดินออกมาจากบ้าน ลูกทั้ง ค่ะ
สามคนก็คืออยู่กับอดีตสามี ใช่ค่ะ ที่สำคัญว่าต่อมาเนี่ยคือไม่มีเงินติดต
แม้แต่บาทเดียว ไม่มีตังค์ก็ออกมานี่ก็ไปอยู่กับน้องชาย อ่าแล้วก็มีมีงานทำอยู่แล้ว ครับ
จุดเปลี่ยนที่ว่าแม่มาเปิดร้านข้าวต้มอย่างนี้ค่ะ
รู้สึกว่าเราอยากมีธุรกิจส่วนตัว
แล้วบังเอิญสามีสามีคนใหม่นี่ ครับ
พ่อเขามีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาหารอยู่แล้ว
เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่เยาวราชที่มีชื่อ
แล้วอะไรที่ทำให้สุดท้ายมันไปต่อไม่ได้คะแม่?
พอเปิดหลายสาขาแล้ว เราคุมไม่ได้เรา คุมไม่อยู่เลยอืม คุมไม่อยู่

เพื่อนก็แนะนำว่าลองขายเป็นข้าวต้มดูไหม

กู้เข้ามาสามหมื่นร้อยละยี่สิบ
งั้นรวมหนี้ค่าที่ค่ากู้ใหม่ก็ประมาณสามแสนห้าอ่า

แรกก็มันยังไม่มีคนรู้จักหรอก
พอสักประมาณสักเดือนสองเดือนคนเริ่มรู้จัก
แล้วอาหารรสชาติถูกใจด้วย

เมนูเปลี่ยนก็เป็นซุปเปอร์เลย
มาเลย ก็ยำไข่เค็มนู่นนี่นั่น
ก็คือเมนูร้านข้าวต้มโต้รุ่งนี่แหละ

ภายในเวลาปีเดียวเคลียร์ทุกอย่างได้หมดเลย

แต่มันมีอยู่อีกหนึ่งเรื่องที่มันเหมือนคาใจและมันไม่เคลียร์

ก็ยังรู้สึกว่ายังเขาขาด

เลยนะคะ เชิญนะฮะน้องๆนะฮะจริงๆ

ร้องไห้อยู่หลายวัน ก็แต่ก็

ใจของพ่อและแม่ ก็
สียใจอยู่พักนึง โกรธแม่
บ้างไหมลึกๆในใจ เราเข้าใจใช่ไหมว่าเป็นเหตุผลของเขา ไม่โกรธค่ะ ใช่เพราะตอนนั้น

ว่าถ้าคนเข้ากันไม่ได้

เหมือนกันเขาอยากจะไปก็ให้แม่ไป

ครูอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็กลายเป็นว่า เอ๊ะ แต่ก็

รู้สึกอะไร จริงๆไม่อยากให้มันเกิด
ขึ้น แต่ด้วยความที่ว่า

คุยกับคุณพ่อกันแล้ว
ค่ะ มันก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะ
เราก็คิดว่าถ้า

ลูกเราจะต้องให้

เราก็จะต้องต้องทำให้ได้ ทั้งสอง

ก็ขอบคุณคุณแม่
เลยที่สร้างอาชีพให้เบล
ให้เบลได้มีอาชีพได้ทำเงิน

ขอบคุณมาม้ามากๆนะครับ
เรียกว่าถือเป็นความรักและความอบอุ่น
ที่ลูกยังรักและห่วงใหญ่แม่คนนี้เสมอ
และก็ขอให้กำลังใจครอบครัวเจนีด้วยนะครับ
และอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อของร้านเจนีโภชนา
ที่มีองค์หลวงปู่สารตายาย

ให้เด็กในร้านเห็นกันเป็นประจำ

จริงๆ ตรงนี้เป็นเป็นป่ามากๆเลยนะ ต้องครับ
น้องจะบอกว่าพอนอนอยู่ก็จะมี คุณตาคุณยาย

อีกหนึ่งจุดที่เห็นชุดไทยแขวนเรียงกัน

ต้นจามจุรี แม่เคยขออะไรใหญ่ๆไหม

ก็คือลูกสาวไปงานบริษัท
เขาก็จะมีบริษัทก็จะมีการจับฉลาก
มีรางวัลใหญ่มีรางวัลหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่น

แม่มีวิธีการไหว้หรือบูชายังไงบ้างไหม

ถ้าเป็นเจ้าแม่นะคะก็เป็นน้ำแดง แล้วก็พวงมาลัย ไปถวาย
ต้องถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
และเรื่องราวปฏิหารที่เกิดขึ้น
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ

ขยันทำมาหากินของเจนีหญิงแกร่งคนนี้
แต่จากเรื่องราวของร้านข้าวต้มเราก็ขอพาคุณผู้ชม
ลัดเลาะไปหาอีกหนึ่งร้านขายดีคิวยาวเหยียด
กับช่วงริมทางสร้างเงินที่ใครดูวันนี้รับรองว่า
สามารถแก่สูตรไปเปิดขายหน้าบ้านให้รวยไปตามตามกันได้เลยล่ะครับ
กับร้านน้ำพริกปลาทูสุชาติท่าดินแดง
ร้านเล็กที่เปิดมานานกว่า ยี่สิบสาม ปี
ที่เด็ดอยู่ที่น้ำพริกกะปิและน้ำพริกปลาทู
แต่ขายแค่สี่ชั่วโมงก็หมดแล้วล่ะครับ
อะไรมันจะขายดีขนาดนั้น
รอตามน้องใบตองไปกันเลยครับ

มีพริกกะปินะครับแล้วก็น้ำพริกปลาทู
อย่างนี้ครับถุงละยี่สิบนะฮะผักทุกอย่างเนี่ยยี่สิบ
สองอันผักกับน้ำพริกก็คือสี่สิบบาท ทำแบบสดใหม่เลยเหรอ ทำทุกวัน ใช่ สดใหม่ครับ ทุกวัน

เพราะว่าพ่อบอกว่าขายหมดทุกวัน

ทำไมถึงขายดิบขายดีแล้วก็ขายหมดเกลี้ยงทุกวันอย่างนี้
ขอตามพ่อไปทำน้ำพริกกะปิที่บ้านเลยได้ไหม

ดที่เตรียมไว้นะคะก็ค่อยๆทำไปทีละนิดเพราะว่าการใส่ทุกอย่างรวมกันทีเดียวเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อรสชาติ ทีนี้เราก็เอามะนาวใส่นะครับ คนเลยค่ะ คนให้ทั่วๆนะครับให้ทั่วๆเลยนะครับอ้าวเรียบ
ร้อย ใส่ เลยใส่หมดเลยครับใส่หมดเลยคนอีกรอบนะครับเพื่อให้มะเขือพวงกับพริกเข้าที่กันใส่เลยนะพ่อ หมดเลยไหม
ก็ เสิร์ฟพร้อมขายได้แล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันที่หน้าร้านเดี๋ยวอันนี้เอาไปขายหน้าร้านเลยนะจ๊ะ ไปเลย เรียบร้อย พร้อมขายได้เลย ได้ครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมครับ มาชิมกันจ้านี่สั่งมาเมื่อกี้สองอย่าง
ก็คือมีน้ำพริกกะปิแล้วก็น้ำพริกปลาทูนะคะ
ผักชุดละยี่สิบไข่ชะอมยี่สิบแผ่นละยี่สิบ
ปลาทูอันนี้ไซส์ห้าสิบบาทนะทุกคน
หืมกลิ่นดีมากให้ตายเถอะ
มันต้องน้ำพริกกะปิชะอมไข่ปลาทูนี่ค่ะ
หือ อร่อยจริง

มันเค็มเผ็ดเปรี้ยวหวาน
หอมมะนาวหอมกะปิ

ยังไงยี่สิบบาท อร่อยมากพ่อ อ่าน้ำพริกปลาทูอะเขาจะมีความแบบเนื้อปลาทูมันมันเค็มๆนัว
แต่บอกเลยว่าอร่อยทั้งสองอย่าง

เท่านี้ยังไม่พอเราก็ขอไปต่อกับอีกหนึ่งร้านที่รวยได้ด้วยน้ำพริก
ที่สำคัญนะครับขายดีแบบคนรุมว่าแต่น้องใบตองไปรุมกับเขาด้วยหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย

บอกมันตัดมาเร็วๆ ไปเร็วๆ
มาแล้วค่ะเศรษฐีป้ายแดงมาแล้วจ้าทุกคนค่ะตอนนี้ไม่ได้เกิดเหตุจราจน

แต่ที่นี่คือบริษัทพี่ยาคนรุมจำกัด
เพราะว่าที่นี่ทีเด็ดของเขาคือเขาเนี่ยขายน้ำพริกนะคะ

ขายได้วันหนึ่งเป็นตันนะคะทุกคนค่ะ

เคยเป็นร้านแบบขายจากรถเข็นเล็กเท่านั้นเอง
จนปัจจุบันนี่ค่ะตึกใหญ่สามคูหาขนาดนี้นะคะ อะไรคือเคล็ดลับความ
สำเร็จของร้านพี่ยาคนรุม เดี๋ยวเราตามหาพี่ยา ตอนนี้ตาลายมากไม่รู้พี่ยาอยู่ไหน เดี๋ยวไปหาก่อนว่าพี่ยาอยู่ไหน พี่ยาอยู่ไหน One, two, three, four. เศรษฐีป้ายแดงพี่ยาคนรุมอีกหนึ่งร้านดัง
จังหวัดปฐุมธานีตั้งอยู่ริมถนนข้าวหลาม
ที่เห็นลูกค้าเยอะแบบนี้เนี่ยครับ
ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งขายของส่ง

ค้าหรือคนที่อยากจะสร้างอาชีพได้นำไปขายต่อนั่นเอง
แต่ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นขึ้นชื่อของที่นี่เลยก็คือน้ำพริก
ที่มีมากกว่ายี่สิบอย่างและหมูแผ่นทอดที่แต่ละอย่างเนี่ยขายได้วันละเป็นตัน
แต่ไม่ใช่แค่หน้าร้านอย่างเดียวนะที่คนรุมในโลกออนไลน์เนี่ยพี่ยาก็ถือว่าโด่งดังไม่ใช่เล่นๆเลยล่ะครับ
ทำให้ในแต่ละวันเนี่ยจะมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาที่ร้านเยอะเหมือนมีคนมารุมกันแบบนี้นี่แหละครับ
แต่เขามีเคล็ดลับยังไงถึงได้ขายดิบขายดีขนาดนี้เราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยดีกว่า
ครับ มาค่ะป้าสวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตลูกค้าสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวขอคุยกับพี่ยาหน่อยว่าตรงที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย

ปลาสลิดนรกปลาแห้งนรกกุ้งปลาแซลมอน
หมูกระจกกากหมูนรกปลาร้าปลาร้าผัดไตปลาแห้ง
น้ำพริกปูกะตอยน้ำพริกหนังไก่ปลาอินซีกรอบ

สุดยอดแล้วแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่คะ

ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบสร้างรายได้ได้เลยใช่

ใครที่ดูอยู่วันนี้เราแอบกระซิบบอกตรงนี้เลยว่า
เพราะเราจะแจกอาชีพ
และแจกสูตรด้วยเอาสิ
คุณอาจจะเป็นเจ้าของร้านน้ำพริกโดยไม่ต้องลงทุน

นอกจากคุณจะได้น้ำพริกไปแล้ว
เราจะมีป้ายพร้อมกับลายเซ็นต์พี่ยา
ซึ่งพี่ยาบอกว่าแค่เห็นป้ายกับลายเซ็น
ก็ขายดีแล้วมูลค่ารวมกว่า ห้าพัน บาทฟรีไปเลย
แล้วคุณผู้ชมไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหน

เพราะฉะนั้นตั้งใจดูให้จบกติกาเป็นยังไง

น้ำพริกปูกะตอยอร่อยเด็ดขนาดไหนไปจ้า
แหมถึงไม่ต้องขอ
พี่ยาก็พร้อมจะบอกสูตรให้อยู่แล้วล่ะครับน้องใบตอง

การจะทำน้ำพริกปูกระต่อยให้อร่อยถึงเครื่องเนี่ย
ก็ต้องเตรียมวัตถุดิบไม่ใช่น้อยเลยนะ

เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าห้ามพลาดครับ

คือคนที่นับถือนะเขามาหาพี่ยา
เขาก็มาจับมือพี่ยาเลยเขาบอกว่า
ที่ตรงเนี้ยนะมันมันดีมันแรงแต่มันยังทำไม่ถูก
ตอนแรกไหว้ผีไหว้ผิดแล้วยิ่งไหว้
เขาก็ยิ่งขย่ำมึงอะไรอย่างเงี้ย

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
เรายังอยู่กันที่ร้านพี่ยาคนรุม
ตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดสูตรเด็ดน้ำพริกปูกระต่อย

ขายดีอันดับต้นของร้าน
ซึ่งวัตถุดิบและวิธีการทำจะเป็นยังไง
ให้พี่ยาสอนกันเลยครับ

เราต้องใช้ไฟยังไงพี่ยาแรงมากไหม

ชูรสสามช้อน น้ำมะขามสองขวด น้ำมะขามประมาณหนึ่งลิตร
น้ำตาลทรายสองโลครึ่ง อันนี้พริกสีสวย สองโลครึ่ง โอ้โหพริกสีสวยคือใส่เพื่อให้สวยไม่เผ็ดเยอะ ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเอ่อประมาณครึ่งโลปูกระตอยห้าโล ห้าโล ค่ะปูกระตอยห้าโลนะ หนึ่งสองสามรวด
พอคลุกเลย อย่างละสองโลครึ่ง หอมกระเทียมเจียว อย่างละสองโลโอ้โห
ก็คือน้ำพริกปลาร้า
ขายดีไม่แพ้กันทำเสร็จไม่ถึงชั่วโมงก็ขายหมดแล้วล่ะครับ
ใครอยากมีอาชีพเตรียมปากกามาจดกันให้ดี
เพราะพี่ยาเขาจะสอนวิธีการทำแบบละเอียดยิบเลยล่ะครับ
อ่าเรามาดูวิธีทำกันเลย มันเป็นวิธีทำที่ง่าย
อ่าเริ่มต้นจากน้ำมันสี่กิโล

หอมมาหอมหอมหอมสามโลตะไคร้สามโล
ผ่าเจ็ดขีดใส่ปลาร้าลงไปโลครึ่ง
ใส่ปลาซาบะย่างบดสี่โล
เราใส่ปลาซาบะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันหอม

ใบมะกรูดสดใส่มาเลย สามขีด
อันนี้คือตอนจบแล้วนะ พริกคั่วเองหนึ่งกิโล
ใช้เวลาผัดประมาณหนึ่งชั่วโมงกระทะเนี้ยนะ
เสร็จแล้วจ้า พร้อมขายลูกค้าคนไหนอยากได้ยกมือขึ้น
โอ้โห แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วนะครับเนี่ย

เพราะที่ร้านพี่ยาคนรุม
ก็ยังมีอีกหนึ่งของดีนั่นก็คือ
หมูแผ่นที่ยอดขายเนี่ยตกวันละตันเหมือนกัน
ซึ่งลูกค้าจะซื้อแบบที่ทอดแล้วหรือจะเอาไปทอดเองก็ได้
แต่ในการทอดมันก็ต้องมีเทคนิคอีกนิดหน่อย
จะเป็นยังไงให้พี่ยาช่วยบอกหน่อยครับ
น้ำมันพอดีไหมเราก็หยดลงไปอันหนึ่งก่อน

นี่พอมันขาวหมดเราก็เอาขึ้นเลยอย่านานนะ

เขย่าทำให้ความร้อนมันอบเราต้องกระจายความร้อนออก

มามา น้ำมันเราใช้น้ำมันอะไรอะ
น้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันเมล็ดในปาล์มไม่ได้

ให้มันขาวหมด พอพอเอาเลยเอาเลย
ย่าเขย่าเขย่า อย่างนี้เหรอคะ ใช่
อันนี้ซื้อไปนะคะเดี๋ยวจะรับไปขายที่ตลาดนัดบิ๊กซีสองนะคะ
เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ
เรียกว่าสอนกันจนเอาไปเปิดร้านสร้างอาชีพกันได้จริงเลยนะครับพี่ยา
แต่พอเห็นเคล็ดลับต่างกันไปเรียบร้อย

จะต้องมาพิสูจน์กันแล้วล่ะครับว่ารสชาติของน้ำพริกที่สร้างชื่อให้กับพี่ยา
จะอร่อยแซ่บขนาดไหน

ขออนุญาตทุกคนนะคะจะเป็นการกินที่ดูเหมือนแทะ
หือ มันจะมีความแบบเปรี้ยวหวานเนอะ แล้วก็เผ็ดหอมหอม
กลิ่นหอมสมุนไพรใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยหอมมาก
ต่อที่อันนี้น้ำพริกหนังไก่ อืมมันกินเล่นได้นะพริกพวกเนี้ย
รสไม่ได้จัดมากรสชาติกลางเด็กทานได้

น้ำพริก แซลมอน แซลมอน อืม
อันนี้อร่อยนะคือมันแตกต่างจากน้ำพริกธรรมดาที่เราเคยกิน
มันจะมีกลิ่นหอมมีเล็กทอดมีอะไรเคี้ยวอะ
แซ่บไหมแซ่บรสจัดเหมือนกันเพราะว่าถ้าใครกลัวไม่เผ็ดก็กินพริก
อันนี้มีถั่วลันเตาด้วยอะโอเคไปต่ออันนี้ล่ะแม่
ปลาอินทรีกรอบ จะมีความหวานไหม หวานไหม
หวานนำ เปรี้ยวตาม คล้ายผัดพริกเผาอะแห้งแล้วกรอบเผ็ดเลย
อันนี้รสจัดหนูจะขอพักความเผ็ดที่หมู
แม่ขายหมูแผ่นขายยังไง ขายเป็นโลโลละสองร้อยยี่สิบห้า
แต่ถ้าทอดแล้วโลละสามร้อย มันบางอะ มันบางแล้วมันกรอบอะ

กินเปล่าเพลินมากมาอันนี้
หมูชาววังหมูเหรอแม่มันคือหมูใช่ป่ะ
กระเทียมพริกอะไรอย่างนี้
เคี้ยวไปแล้วเป็นกุญเชียงอะเป็นชิ้นเลยอะ
รสชาติก็จะหวานจากกุญเชียงเนอะ

ทีเด็ดอันนี้เตรียมเตรียมมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ปลาเป็นแบบเนื้อปลา มันไม่ใช่ว่าเป็นปลาร้าแบบที่มีแต่พริกนะ อืม
ไม่ปลาร้านะมันจะไม่หวานอันนี้คือถูกต้อง
มีความเค็มนำเปรี้ยวไม่เยอะ

รสชาติจัดจ้านถึงใจแบบนี้ถึงว่าครับ
ทำไมทำไมถึงได้ขายดิบขายดีคนรุมขนาดนี้
แต่กว่าจะประสบความสำเร็จได้ใครจะเชื่อล่ะครับว่า
เส้นทางชีวิตของพี่ยาก็ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ
เริ่มต้นจากศูนย์ครอบครัวแตกแยกพ่อแม่ต้องแยกทางกัน
คุณแม่รับภาระหนักจนแทบจะไม่มีข้าวกิน
เรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงให้พี่ยาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนเด็กคือพ่อแม่แยกทางกัน
แล้วพี่ยาอยู่กับใครยังไงอยู่ที่ไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
แม่เลิกกันใช่ไหมเขาก็อยู่กับแม่

จำได้ว่าเราเนี่ยลำบากทำไมชีวิตเราทำไมไม่เหมือนคนอื่น
ทำไมเราไม่เหมือนเพื่อนเพื่อนมีครอบครัวที่ดีอะไรอย่างนี้
ทำไมเราต้องแบบอยู่แบบอยู่เหมือนต้องอยู่แบบเจียมตัว
คนอื่นก็มีตังค์ไปกินขนมไปกินข้าวที่โรงเรียน
แต่เราต้องพักเที่ยงเราต้องรีบกลับบ้านไป

พักเที่ยงปุ๊บเราต้องไปล้างจาน
ล้างจานให้กับแม่ค้าในโรงเรียน
แล้วเราจะได้กินข้าวก็ต่อเมื่อเขา

และจุดไหนที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเนี่ยมาทำงานหาเงิน
พอจบปหกปุ๊บแม่ก็ส่งไปเลย

เป็นแม่บ้านเป็นทุกอย่างให้เขาเงินเดือนสองร้อยบาท
แล้วจุดไหนที่เป็นจุดที่เราเปลี่ยนมา

น้าขายของอยู่ที่กรุงเทพ

ใช่นะก็จ้างวันละสี่สิบบาทก่อนตอนแรก

อาชีพที่พี่ยาชอบคือค้าขาย
ขายชากาแฟขายโตเกียว

แต่ก็พูดตรงว่าทำอะไรแล้วมันก็ยังไม่รวยสักที

ยังมันยังไม่ใช่ของเรามันยังเรายังไม่มีประสบการณ์ไง
เวลาบางทีเราไม่มีตังค์พอเราก็ไปกู้เข้ามา

ไปถึงตั้งร้านฝนตกขายไม่ได้เลยก็มี

ไม่ได้ขายก็มีลงทุนวันเดียวสามหมื่น

แต่วันไหนที่เราท้อใช่ไหมเราก็

ยังพัฒนาอยากที่จะพัฒนาตัวเอง

ไหนเราบอกว่าเรารักกันเป็นแม่ค้า

ขายไปขายมาแล้วก็ไปเจอเพื่อน

พี่ยาพี่ยาไม่ต้องไปขายหรอก
ผลไม้อะ หนูน่ะผ่านมาแล้ว อืม
ขายผลไม้เนี่ยมันมีเน่ามีเสียอะไรอย่างนี้
อย่ามาขายปลาทอดเหมือนหนูเถอะ

เขาพาพี่ยาไปซื้อปลา
พาไปถอดเก็ดปลาพาไปตากปลา

แล้วก็ไปเป็นเพื่อนเราขายด้วย

ขายอยู่นานไหมกว่าที่จะปลดหนี้ออกมาได้สำเร็จ
ก็พี่ยาขายปลาทอดปีเดียวปลดหนี้หมดเลย

แล้วเราเป็นคนขยันเก็บเงินไง

กำไรเท่าไหร่เข้าแบงค์กำไรเท่าไหร่เข้า

เวลาเราทอดไก่เหลือ

เราก็มาผัดเป็นน้ำพริกหนังไก่

แล้วพี่ยาเอาสูตรการทำน้ำพริกมาจากไหน

เป็นคนชอบคิดสูตรอาหาร
คือพี่ยาจะเป็นคนชอบคิดชอบทำทุกวันอะ
แต่การขายของอีกหนึ่งจุดที่สร้างรายได้

ก็คือขายดีมาก
ก็คือคนลุมทั้งวันตั้งแต่เปิดร้านมาตีห้าตี สามนี่ เปิด ก็ลุมแล้ว อ่าลุมตลอดต่อมาก็มีช่องนู้นช่องนี้มาถ่ายพี่ยาก็เลยถามว่าเขามาถ่ายเนี่ยเขาได้อะไรกัน เขาบอกว่าได้ตังค์ เราก็ฝึก เราก็ไปถ อืม คน ลุมละ หนูจำได้เลย อืม ค่ะ อืม

มีในบ้าน ไม่ถามก่อนว่า สร้างเพจทำยังไง สร้าง YouTube ทำยังไง ชื่อช่องของเราเนี่ยพี่ยาก็ให้ลูกหลานทำให้ พอเราทำให้เขาดู ไลฟ์ยังไง เพจทำยังไง อ่า อ๋อ

ก็ซื้อผ่านออนไลน์ตอนที่เราทำให้ดู
ใช่เขาบอกพี่ยาขอซื้อได้ไหม

คือเป็นแม่ค้าออนไลน์โดยที่ลูกเพจให้เป็น
ขายดีขนาดที่ว่าซื้อบ้านได้ถึง

คือในซอยใครขายพี่ยาซื้อหมดอะ

ก็คือเราในซอยเรารถเข้าออกมันอึดอัดใช่ไหม

พี่ยาก็เลยตัดสินใจซื้อเลย
ก็คือเก็บเงินทั้งชีวิตเนี่ยซื้อเลย

แต่จะบอกว่าทุกอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น

ตอนซื้อตึกแถวก็คิดว่าเออมันจะขายได้แหละ

มามาใหม่เนี่ยมันขายไม่ได้เลย

คือคนที่นับถือนะเขามาหาพี่ยาเขาก็มาจับมือพี่ยาเลย
บอกว่าที่ตรงนี้นะมันดีมันแรงแต่มันยังทำไม่ถูก
ตอนแรกไหว้ผีไหว้ผิดแล้วยิ่งไหว้เขาก็ยิ่งขย่ำมึงอะไรอย่างเงี้ย

ก็คือเป็นที่มาในการตั้งศาลอันนี้ตายายหรือเป็นเจ้าที่

ใช่แล้วเขาไม่ได้คิดค่าตั้งสารแม้แต่บาทเดียว

ออเดอร์ก็คือพันกว่าบ้าน

ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ลูกค้ามาไม่หยุด

ก็คือทั้งหมดแหละที่เล่ามาตั้งแต่ต้นนะคะ
ข้อดีคือพี่ยาเป็นคนมองโลกในแง่ดี
อะไรที่มันไม่ดีทิ้งเริ่มใหม่ทุกวัน

ภูมิใจแค่ไหนที่เดินทางมาถึงขนาดนี้ในวันนี้

พี่ยาไม่ได้ฝันมากไงเรา

พี่ยาคิดว่าไม่ได้ต้องการอะไรมากในชีวิตนี้
คือต้องการรถซาเล้งพ่วงข้างหนึ่งคัน

แต่พอมันมาถึงจุดนี้เราคิดว่าเราก็ดีใจมาก
มันเกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้เยอะ
ผ่านมาเป็นสเต็ปชีวิตจนทุกวันนี้ประสบความสำเร็จ
พี่ยาค่ะฝากเลยว่าร้านเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเปิดตอนไหน
คนไหนอยากมาบ้านพี่ยาคนลุมก็ให้มา
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะ

ถ้าคนไหนอยากรู้หรือไม่อยากไม่อยากมาบ้านพี่ยามันไกลไง
เข้าไปติดตามเพจพี่ยาคนลุม ในเฟซบุ๊ก
และวันนี้ที่เปิดสุดคือ
เปิดรางวัลให้กับผู้โชคดีนะคะ
วันนี้พี่ยาเนี่ยจะแจกน้ำพริกหนึ่งชุด
มูลค่า ห้าพัน บาท

นี่คือน้ำพริกพี่ยาคนลุม

กติกามีอยู่ว่า
ง่ายแค่กดติดตาม เฟซบุ๊ก เศรษฐีป้ายแดง

แล้วมาคอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมว่า
ทำไมถึงอยากขายน้ำพริกพี่ยาคนรุม
คอมเมนต์ไหนถูกใจทีมงานมากที่สุด
จะได้รับไปเลยชุดน้ำพริก สิบห้า อย่าง
จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ กระปุก
มูลค่ารวม ห้าพัน บาท ราง
วันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ รีบๆเลยนะคุณผู้ชม ร่วมสนุกได้ตั้ง
ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทาง เฟซบุ๊ก เศรษฐีป้ายแดง

วันนี้ขอบคุณพี่ยามากเลย

ในการที่ไปต่อยอดอาชีพ
ใส่ปลาร้าลงไป ใส่ไปเลย

ไม่พอตั้งศาลเนี่ยถูกหวยเยอะมาก
เออแม่เคยได้ โอ้ได้หวยลอตเตอรี่ประมาณยี่สิบห้าใบอะ
ถูกลอตเตอรี่ยี่สิบห้าใบ อ่า